สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้ครับเราพูดถึงผลการจับสลากแบ่งสาย
ฟุตบอลโลกรอบคันเลือกของโซนเอเชียครับที่จับกันที่มาเลเซีย
ผลงานออกมานะครับถือว่าเป็นที่น่าพอใจมากนะครับ
สายตาของแฟนบอลโดยทั่วไปแต่แน่นอนครับสายที่ออกมาผมเรียนให้ทราบนะครับ
ถ้าเราทำไม่ได้ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบสิบสองทีมมันจะเป็นทุกขลาบเลยนะครับ
เพราะว่าอุตส่าห์ได้อยู่ในกลุ่มที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ
สำหรับการจับสลากแบ่งสายนะครับในรอบสี่สิบทีมสุดท้ายของโซนเอเชีย
เราเริ่มคัดเลือกบอลโลกโซนแรกนะครับ โอ้พอวินาทีที่ทีมเคฮิลนะครับอดีตดาวเตะทีมชาติออสเตรเลีย
จับมาครับในกลุ่มของไทยเนี่ยครับ อยู่กับเวียดนามโอ้ยิ้มกันเป็นแถวเลยครับ
ตัวแทนทีมไทยนะครับ ก็มีครับคุณพาทิตสุภพงศ์นะครับแล้วก็คุณธนศักดิ์สุรประเสริฐนะครับ
เดินทางไปลุ้นกันด้วยก็แบ่งออกมาเป็นแปดกลุ่มนะครับกลุ่มละห้าทีม
มาเลเซียโถสี่อินโดนีเซียโถห้า สี่ทีมจากอาเซียนอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
เป็นไปได้ยังไงนะครับโอ้จับมาแบบนี้ครับจับตั้งแต่โถห้าก่อนนะครับ
เป็นเรื่องที่ยากมากที่ทีมจากอาเซียนจะมาร่วมสายเดียวกันถึงสี่ทีม
แต่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับเป็นผลการจับสลากที่น่าพอใจสำหรับแฟนบอลชาวไทยครับ
แต่ว่าไม่รู้ว่าสุดท้ายผลการแข่งขันมันจะเป็นใจกับเราหรือเปล่าอยู่ที่การเตรียมทีมครับ
ส่วนสายอื่นที่น่าสนใจนะครับสายนี้นี่ก็ออกลูกหวานเจี๊ยบเหมือนกันฟิลิปปินส์เนี่ยทำเป็นเล่นไปมีลุ้นนะครับ
สายนี้นะครับจีนนะครับอยู่ร่วมกับซีเรียฟิลิปปินส์เมาดีฟแล้วก็กวมซึ่งไม่หนักมาก
มีทั้งออสเตรเลียจอแดนแล้วก็คูเวทนะครับส่วนสองทีมนะครับที่เหลืออยู่เป็นไต้หวันแล้วก็เนปาน
อีรานอีรักษ์อยู่ด้วยกันครับแล้วมีบาเรน
พ่วงมาด้วยฮ่องกงและกัมพูชา
ที่กาต้าครับลงแข่งขันในรอบนี้
เพื่อเป็นหนึ่งในกระบวนการคัดเลือกทีมเข้าร่วมการแข่งขันเอเชียนคลับ
นะครับเพราะว่าถ้าเข้ารอบสิบสองทีมของบอลโลกเนี่ยจะได้ไปเอเชียนคลับแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ
โปรแกรมของทีมไทยห้ากันยายนนะครับเล่นในบ้าน
เดี๋ยววันนี้คงทราบสนามกันแล้วครับว่าเตะที่ไหนนะครับ
พบกับเวียดนามจากนั้นสิบกันยายนนะครับจะออกไปเยือนอินโดนีเซีย
โอ้โหเดินทางก็สะดวกเลยนะครับแล้วก็สิบห้าตุลาคมนะครับ
เล่นในบ้านเจอกับสหรัฐอารับอิมิเรต สิบสี่ พฤศจิกายน ออกไปเยือนมาเลเซีย
ช่วงนี้เยือนสองเกมติดนะครับสิบเก้าพฤศจิกายนออกไปเยือนเวียดนามต่อ
แล้วก็ยี่สิบหกมีนาคมปีหน้านะครับจะพบกับอินโดนีเซีย
จะกลับมาเล่นในบ้านนัดสุดท้ายพบกับมาเลเซียนะครับ
คราวนี้เรื่องของโค้ชซิโก้นะครับแล้วก็ กระแสข่าวต่างๆที่นำมาฝากกันนะครับหลังจากการจับสลากทางโค้ชเฮงวิทยาลาหกุลนะครับอุปนายกฝ่ายเทคนิคก็บอกนะครับค่อนข้างแปลกใจที่ทีมจากอาเซียนอยู่ด้วยกันทั้งสี่ทีมสิ่งที่ต้องกังวลหลังจากนี้ก็คือการปรับตัวระหว่างนักเตะกับโค้ชใหม่คืออากิระนิชิโนะซึ่งอาจจะมีระยะเวลาไม่มากในเกมนัดแรกแต่ก็เชื่อมั่นว่าทีมไทยจะมี
ผลการแข่งขันที่ดีได้นะครับหลายคนอาจจะยังไม่ทราบบอกซะหน่อยนิชิโนะนี่ก็ช่วงบ่ายๆเมื่อวานนะครับประกาศจากสมาคมอีกครั้งหนึ่งยังไม่เห็นหน้ายืนยันในการเซ็นสัญญาแต่ข่าวชัวร์แล้วนะครับเดี๋ยวจะเปิดตัวสิบเก้ากรกฎาคมที่ญี่ปุ่นและจะมาทำงานที่ไทยอย่างเป็นทางการส่วนโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับอดีตกุนซือทีมชาติไทยที่พาทีมเข้ารอบสิบสองทีมในสมัยที่แล้วนะครับก็บอกว่าเป็นโอกาสดีครับเพราะว่า
เจอกับทีม แบบนี้สู้ได้ทั้งหมดเลยครับส่วนการเจอกับเวียดนามพอมาถึงรายการคัดบอลโลกผลการแข่งขันที่ผ่านมาให้ลืมไปเลยครับไม่สำคัญครับ มั่นใจด้วยว่าทัพนักเตะไทยจะยังมีขวัญและกำลังใจที่ดีในการเจอกับเวียดนามเสมอครับ